คุณผู้ชมฮะคุณผู้ชมมีสมาร์ทโฟนไหมฮะ

สมมุติที่ไม่ใช้แล้วคุณจะทิ้งยังไง

เพราะว่าพวกนี้ถือว่าเป็นขยะอิเล็กทรอนิกส
กำจัดอย่างถูกวิธีและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
ดังนั้นไปติดตามจากรายงานของทีมข่าวเศรษฐกิจกันนะฮะ

เหล่านี้คือส่วนหนึ่งของขยะอิเล็กทรอนิกส์

และอยู่ระหว่างรอกำจัดอย่างถูกวิธีค่ะ

ซึ่งทั่วโลกมีกว่า ห้าสิบสี่ ล้านตัน
คาดว่าจะเพิ่มขึ้นถึง เจ็ดสิบห้า ล้านตันภายในปี สองพันสามสิบ ค่ะ

และดำเนินการตามขั้นตอนการรักโลกอย่างยั่งยืนต่อไปค่ะ

ที่เกิดจากการดำเนินงานของบริษัท หนึ่งร้อย
เช่นเดียวกับการรับขยะอิเล็กทรอนิกส์
จากลูกค้ามาบริหารจัดการอย่างถูกวิธี
ปัจจุบันขยะอิเล็กทรอนิกส์ในประเทศไทยมีกว่า สี่แสนสองหมื่น ตัน
เป็นอุปกรณ์ไอทีเช่นสมาร์ทโฟนแกดเจ็ตถึง สองหมื่นห้าพัน ตัน
ในที่นี้มีแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่กำจัดอย่างถูกวิธี
ถ้าขยะอิเล็กทรอนิกส์เหล่านี้นะคะถูกนำไปทิ้งในสิ่งแวดล้อม
เนี่ยหลายๆส่วนจะไม่สามารถย่อยสลายได้เลย

จะใช้ระยะเวลาในการย่อยสลายถึง สี่ร้อยห้าสิบ ปี

นะคะ แล้วนอกจากนั้นยังมีสารพิษต่างๆ โลหะหนัก
พวกกลุ่มของประหลอดต่างๆเนี่ยไม่สามารถย่อยสลายได้
จากความท้าทายอันนี้ค่ะชูเราเลยเห็นว่า
เราสามารถใช้ศักยภาพของเรา
ในการร่วมดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมร่วมมือกับพันธมิตรเรา
นำไปดูแลให้เราในการรักษาสิ่งแวดล้อม
ให้กับโลกของเรากับประเทศของเรา
ได้อย่างยั่งยืนและยาวนานตลอดไปค่ะ
การจัดการขยะอิเล็กทรอนิกส์อย่างถูกวิธี
นอกจากจะนำกลับมาใช้งานได้แล้ว

และเป็นการรักโลกอย่างยั่งยืนอีกด้วยค่ะ

ทีมข่าวเศรษฐกิจไทยรัฐทีวี รายงาน